อย่างอุบลเมื่อสักครู่ที่พี่น้ำแข็งเปิดให้ดูเนี่ยยังท่วมกันอยู่สุรินทร์ก็ยังมีอยู่คุณผู้ชม
แต่สุรินเนี่ยคือมันมีน้ำท่วมถนนด้วยพื้นที่ไร่นาด้วย
เด็กนึกสนุกกันเฮ้ยไปไปเล่นน้ำกันเว้ยไปเล่นน้ำกัน
ปรากฏจมน้ำหายไปคนหนึ่งฮะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมอยู่กลางทุ่งนาเลยนะเนื้อที่กว่าห้าไร่
มันโดนน้ำท่วมสูงระดับน้ำเนี่ยลึกก็สามเมตรนะน้ำไหลไหลเชี่ยวด้วย

ชาวบ้านแล้วก็กู้ภัยครับงมหากัน
งมหาน้องอาริยะศรีคำเฮืองอายุสิบเจ็ดปี

น้องก็จมหายไปในน้ำขณะลงไปเล่นน้ำกับเพื่อนรวมสี่คน
หาอยู่สามชั่วโมงไม่เจอคุณผู้ชมฮะ
น้ำมันก็ไหลเชี่ยวระดับน้ำก็ต้องสามเมตรอย่างที่บอกไป
เนื้อที่ก็กว้างด้วยห้าไร่
มีเพื่อนนักเรียนที่เห็นเหตุการณ์ครับเขาเล่าแบบนี้
กลุ่มนักเรียนทั้งสี่คนเนี่ยชวนกันไปเล่นน้ำบนถนนที่มันโดนน้ำท่วม

ระหว่างเล่นน้ำก็อะหยอกล้อกันเล่นกัน
ปรากฏน้องอาริยะคนที่จมน้ำหายไปเนี่ยลื่นฮะ
ลื่นตกไปขอบถนนซึ่งเป็นทุ่งนาที่น้ำท่วมสูงด้วย
โดนกระแสน้ำพัดร่างไหลไปไหลไป
เพื่อนอีกสามคนที่มาเล่นด้วยกันเนี่ยกระโดดลงไปจะไปช่วยนะ
แต่ทนความแรงของน้ำไม่ไหวครับ
ทั้งสามคนเลยพยายามเกาะเนินต้นไม้กลางทุ่งนาไว้ ค่ะ
โชคดีมีชาวบ้านหาปลาอยู่แถวนั้นพอดี
เห็นเหตุการณ์ก็เลยไปช่วยทั้งสามคนไว้ได้
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ช่วยค้นหาน้องอาริยะ

ด้านนางสำเริงเออนายสำเริงนะครับ
อายุสามสิบแปดปีที่ลงไปช่วยเด็กไว้ได้เนี่ย
บอกว่าตอนนั้นหาปลาอยู่นะเห็นเด็กอยู่กลางน้ำก็เลยรีบเข้า
ช่วยเลย ส่วนน้องอาริยะตอนแรกก็ยังเห็นลอยคออยู่สักพักเอ้า ที่ยังเห็นอยู่ลอยคออยู่เนี่ยค่อยๆจมค่อยๆจมหายไปต่อหน้าต่อตา
เขาเสียใจมากที่ช่วยน้องอาริยะไว้ไม่ได้ครับ

ตัวเขาเองก็เกือบเอาไม่รอดอะพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต

ทางอบตท่าสว่างจริง

สูงเกินห้าสิบเซนแล้วบอกเลยว่าห้ามผ่าน

ห้ามขับรถผ่านห้ามลงเล่นน้ำ

ป้ายแบบนี้เชื่อเขาด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะ